ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สกลนครนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเมายาเสพติด
แล้วก็ไปก่อเหตุไปฆ่าชาวบ้านเนี่ยเขาเสียชีวิต
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนบ้านค่ะไปบอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้แหละ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เมียเลิกกับเขา

ค่ะนอนหลับสบายใจคืนนึง
ชาวบ้านหรือว่าญาติพี่น้องเขาก็ยังแบบใครนะฝีมือใคร
คนร้ายเป็นใครนะครับสุดท้ายแล้วฮะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขานะ
วันที่ทำพิธีศพเนี่ย
ตามความเชื่อเขาก็จะเอาพวกบอนเนี่ย

เชื่อกันว่าถ้าตายลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวผีจะมาบอกว่าใครทำ
อยู่ดีผู้ต้องหาเดินมาจากบ้านมาบอก
เหรอเดินมาสารภาพเลย อืม บอกผมฆ่าเอง

เหตุการณ์ก่อนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ
คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในท้องที่
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักในหมู่บ้านนาดีตำบลโพภัยศาล อำเภอกุสุมานนะฮะก็ไปตรวจสอบนะครับ
ผู้ตายก็คือนางสาวถาวรปานจันทร์อายุสี่สิบหกปี นอนเสียชีวิตอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
สภาพก็คือใบหน้าแล้วก็ศีรษะมีร่องรอยของการถูกของมีคมฟันเข้าไปนะฮะ
ตำรวจก็มาชนะสูตรพลิกศพ แล้วก็ให้กู้ภัยนำร่างไปส่งโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียด
จากนั้นให้ญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่เหลือก็คือการติดตามตัวหาคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับ
จากนั้นบ่ายวันจันทร์นะตอนที่พบศพเนี่ยคืนวันอาทิตย์บ่ายวันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายน
ซึ่งเราจะเรียกเขาว่าในแขกเพราะว่าผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้
ชื่อคุณกิติศักดิ์เดี๋ยวจะปนกันเดี๋ยวจะปนกัน
แขกเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าเองนะฮะ เพราะว่าผู้ตายเป็นสาเหตุทำให้เขาต้องเลิกกับเมีย
นี่ฮะตำรวจก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เดินไปที่บ้านของนางสาวถาวรผู้ตายซึ่งห่างกันสองร้อยเมตร
พอไปถึงเขาไปเจอเพื่อนบ้านคนหนึ่งเป็นผู้ชายซึ่งเพื่อนบ้านคนนี้ปรากฏว่าเขาเป็นชายสติไม่ค่อยดี
ไม่สมประกอบนั่งผิงไฟอยู่ที่บ้านตรงข้ามนะแล้วก็ไปถามว่านางถาวรเนี่ยนางสาวถาวรอยู่บ้านไหม
เพื่อนบ้านคนนั้นบอกว่าอยู่ในแขกก็เดินไปเคาะประตูบ้านเลยส่งเสียงเรียกให้ออกมา
นางสาวถาวรก็มาเปิดประตู พอเปิดออกมาในแขก จับมีดนะด้วยสองมือฟันไปครั้งหนึ่ง
นางสาวถาวรยกแขนขวาขึ้นป้องกันนะฮะมีดก็เลยฟันเข้าที่แขนขวาแล้วก็โดนแก้มขวาด้วย
นางสาวถาวรก็ล้มลงไปนะในแขกตามไปฟันเขาอีกฮะที่ไทยทอยตามซ้ำฟันอีก
นางสาวถาวรตอนนั้นพยายามลุกหนีจะหนีออกไปนอกบ้านแต่ก็ไปล้มลงที่หน้าบ้าน
แขกก็เลยกระหน่ำฟันจากด้านหลังเข้าทั้งศีรษะท้ายถอยนะจนเขาเสียชีวิต
แล้วตัวเองก็หนีไปนะครับซึ่งหลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
เดินกลับไปบ้านพักตัวเองอย่างหน้าตาเฉยไปล้างมีดเก็บมีดแล้วก็นอนหลับตามปกติ
คืนวันอาทิตย์นะครับ ตอนเช้าก็ตื่นมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน
จนตอนบ่ายเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยบ่ายเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะในแขกเดินไปที่วัดที่กำลังมีพิธี
เผาศพนางสาวถาวรเพราะว่าเขาเสียชีวิตแบบผิดปกติแบบนี้ไงญาติเขาก็เผานะครับ
อยู่ดีเดินไปสารภาพผิดบอกว่าผมเนี่ยฆ่าเอง
ตำรวจก็จับกลุ่มไปดำเนินคดีแล้วก็พาไปทำแผน
ตำรวจบอกว่า ได้ดำเนินคดีกับในแขกในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีดรวมทั้งข้อหาเสพยาบ้าตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสกลนครเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะไปคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทางครอบครัวได้นำร่างของผู้เสียชีวิตชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
เราไปคุยกับลูกสาวของผู้ตายนะคะเขาก็บอกว่าแม่อยู่ที่บ้านเกิดเหตุคนเดียว
ทำงานรับจ้างทั่วไปคืนเกิดเหตุมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าแม่ถูกฆ่าตาย
ลูกบอกโอ้โหไม่เชื่อนะตอนแรกคิดว่าพูดเล่น
พอไปถึงมันเป็นเรื่องจริงอะตอนแรกลูกชายบอกว่าเอ๊ะถูกฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่า
คนร้ายพยายามข่มขืนแม่แต่แม่ต่อสู้เลยถูกคนร้ายฆ่าหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือทำเท่าที่รู้ก็คือแม่ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
ชาปนกิจนะคะเมื่อวันจันทร์เนี่ยคนเท่าคนแก่เขานำใบบอนไปทาที่ปากแม่
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกค่ะว่าเป็นความเชื่อของคนโบราณ
คือเขาเชื่อว่าอยากจะให้วิญญาณแม่บอกว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุคือใคร
ตำรวจจะได้จับตัวไปดำเนินคดีแล้วอยู่ดีในแขกมาสารภาพเฉยเลยอะ
เป็นคนลงมือก่อเหตุในแขกบอกสาเหตุแบบนี้นะคะ
ไปหาว่าแม่เป็นคนทำให้ในแขกเลิกกับเมีย
เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้เบอร์อดีตเมียกับในแขก
อันนี้ลูกของผู้ตายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้

แค่นั้นเลยเขาก็สงสัยว่าโอ้โหเรื่องแค่นี้ถึงขั้นต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ผมบอกว่าให้แม่บอกเร็วจับได้พรุ่งนี้สองวันสามวันก็ให้จับได้
ขึ้นรถปุ๊บไปป่าช้า
ผมไปป่าช้าปุ๊บ ผมก็ รอดูแกไฟไหม้
รอเสร็จก็ผมกลับมาได้ยินข่าวว่า
ผู้ต้องหาโดนจับแล้ว

ผมก็ยื่นให้คนแก่แกก็ป้ายปากแก

ครับไม่เชื่อผมก็ไม่ลบหลู่นะครับ

มันก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับมันก็มาจากเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่ายายของในแขกเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าในแขกก็อยู่กับยายเพราะว่าพ่อกับแม่เสียชีวิตหมดแล้ว
วันเกิดเหตุยายก็ไม่รู้ว่าหลานไปฆ่าคนมา
เพราะปกติหลานไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้วอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ
มีอาการทางจิตเวทด้วยถ้าไม่กินยาก็จะมีอาการซึมเศร้า
แต่ยายเคยเห็นหลานกินยาอะไรบางอย่าง ถามหลานว่ากินยาอะไร
หลานบอกว่ายาหายบ้า พอหลานกินหลานจะอาการดีขึ้น
แต่ถ้าไม่กินจะเสื่องซึมนี่ฮะ ก็เลยไม่คิดว่าหลานเนี่ยจะไปก่อเหตุอะไรนะครับ
ที่หลานจะถูกนำตัวไปฝากขังหลานก็มาก้มกราบเท้าขอโทษแล้ว
แต่ไม่ได้พูดอะไรก็ได้บอกหลานไปว่าให้ยอมรับกับสิ่งที่ทำลงไป
เขาพูดว่า พอยายถามว่ากินยาอะไร เขาบอกกินยาหายบ้า แล้วเขากินแล้ว

จักและเป็นมันเงาอยู่แบบนี้ ซึมอยู่ตลอด เหงา ไม่พูด ซึมใช่ไหม เหงา ไม่พูด
ดไม่ติงเลยแหละนั่งอยู่หันแหละ ได้ยินแต่ตำรวจสอบปากคำอะไรค่ะได้ยินว่าอัน เมื่อเกิดเหตุที่แรกก็ไปเกี่ยวข่าว
ก็เขาก็เว้าให้ว่าอัน อันเป็นสังคนขี้คุก คนผู้ตายหันเว้าให้ว่าคน
หันรถว่าอันรถมิ่ง
เงินสี่สิบบาทแหละ ให้เด็กน้อย
กินขึ้นมาแล้วบัดนี้แล้วมัน
จักน่ะได้ตึบเข้ามารถคือได้แล้วล่ะไปเลยคือแนวนี้

ทำไมถึงจะต้องไปหาผู้ตายครับตึบแล้ว

ไปหาคนตายอยากไปขอเบอร์โทรหรืออยากไปขออย่างนี้แหละ
เพราะว่าอยากได้เบอร์โทรเมียอยู่แล้วอยากไปหาเมียค่ะแต่ว่า
ทางแม่เฒ่าเพิ่นเขาก็บ่ให้หั้นนะ นี่เห็นไหมฮะมีอาการทางจิตเวชแล้วก็ยังไปซื้อยาบ้ามาเสพอีก ด้วยราคาแค่สี่สิบบาทก็ไปซื้อยาบ้ามาเสพได้แล้วแล้วคนเฒ่าคนแก่เขาก็คิดว่าเออหลานกินยานี่แล้วดูมันเออดูมันดีขึ้นความจริงนี่คือยาบ้าโอ้โหมันยิ่งหนักไปกว่าเดิมอะ ค่ะแล้วมันหาย ไง